วันนี้คุณบุ๋มปนัดดาพร้อมด้วยตัวแทนผู้เสียหาย
คุณบุ๋มบอกว่าตอนนี้มีปัญหาแล้วเพราะว่าตัวคุณบุ๋มเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคอนโดมิเนียมหรูแห่งหนึ่งที่พัทยา
คุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าตอนตกลงกันเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะคะ
ทางเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวจะลดราคาคอนโดให้แบบพิเศษ
คุณบุ๋มก็เลยวางเงินดาวน์ไปสองล้านห้าแต่คุณผู้ชมผ่านมาห้าปี
โดยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะแล้วก็มีผู้เสียหายรายอื่นด้วย
รวมความเสียหายแล้วเนี่ยกว่าห้าร้อยล้านบาท
คุณบุ๋มบอกว่าเธอได้ขอเงินดาวคืนนะแต่เธอได้คืนมาแค่ล้านเจ็ด
เจ้าของโครงการอ้างว่านำเงินไปลงทุนที่สิงคโปร์มีเงินเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่
แล้วก็จากการตรวจสอบชื่อมันเหมือนคุ้นใช่ไหมคุณผู้ชม
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะเป็นคนละบริษัทกันเลยค่ะ
พยายามจะอ้างชื่อที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเพื่อให้คนหลงเชื่อนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณบุ๋มปนัดดากันหน่อย
ซึ่งเราไปพักที่นั่นที่โรงแรมเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ
เป็นเครือของเขาเองคงไว้ใจได้นะคะ
บุ๋มเองก็เลยไปดูที่คอนโดที่สถานที่จริง
ก็ดูแบบโครงการดูสวยมากค่ะ ห้องพักห้องตัวอย่างเนาะ
ห้องตัวอย่างสวยมากก็เลยซื้อคอนโดไป
แต่ตอนหลังเขาก็ทางตัวเจ้าของเขาก็ติดต่อมา
โดยการบอกว่าเขาจะลดราคาให้นะคะ
ห้องคอนโด สามสิบห้า ล้าน แต่ลดราคาเหลือ ยี่สิบ กว่าล้าน
ก็ติดไปเกือบเกือบปีเนาะเกือบเกือบปีเท่านั้นค่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นคือเนื่องจากว่า
ตัวเจ้าของเขาส่งข้อความมาให้ผมไปเจอตอนดึก
ตอนดึกอะไรอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพรีเซนเตอร์
ผมเป็นพรีเซนเตอร์เยอะนะ แต่ผมไม่เคยเจอแบบนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราดูเป็นนางงามเราดูเป็นผู้หญิงก็จริง
แต่คุณต้องให้เกียรติกันดิ
ถ้ามายิ่งเป็นชาวต่างชาติแล้วไม่ให้เกียรติเราก็ไม่ชอบ

คุณบุ๋มปนัดดาบอกว่าผ่านมา ห้า ปีแล้วคุณผู้ชมคะ
โครงการนี้ยังไม่เสร็จเลยแล้วก็ตอนนี้หยุดสร้างไปแล้วด้วย
ทำให้มีผู้เสียหายได้รับผลกระทบนะคะ
รวมแล้วเนี่ยผู้เสียหายประมาณร้อยคน
มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
คุณบุ๋มเล่าให้ฟังว่าหลายคนเนี่ยมีปัญหาถึงขั้น

ต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็มีตัวแทนของผู้เสียหาย
แล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อย
อยากจะให้ดำเนินคดีกับผู้ประกอบการ
แล้วก็หาแนวทางเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ